เกือบทำให้สาววัยสามสิบสี่ปี

เธอบอกว่าเธอรอดมาได้เคราะห์ดีมาก

เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเธอบอกว่าขับรถจากจังหวัดอ่างทอง
จะกลับบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ปรากฏว่าเธอก็ไม่รู้ตัวว่า
ไปมีปัญหากับใครตอนไหน
แต่มีรถเก๋งคันหนึ่งจู่ก็ขับมาชนท้ายรถของเธอ
ก็เลยทำให้รถของเธอเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้
คุณเอาจริงนะเคราะห์ดีมากที่รอดตายมาได้
ดูสิฮะเธอเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พร้อมกับภาพมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คของเธอ
ที่ชื่อว่าลูกน้ำอีซูซุโรจนะ
เล่าเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ประสบอุบัติเหตุบริเวณถนนสายเอเชียบางปะหัน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขาเข้ากรุงเทพ

คุณผู้ชมเวลานั้นใครใช้รถอยู่นะคะ
ใครมีกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถ
สามารถที่จะส่งเบาะแสไปให้เธอได้นะ
วันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายเอเชียบางปะหัน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขาเข้า สิบหก ธันวาสองทุ่ม
เธอเล่าให้ฟังเธอบอกว่าเธอถูกคู่กรณีขับรถชนแล้วก็หนี
คู่กรณีเนี่ยรถเก่งของเขาคือเป็นรถเก๋งสีบรอน
เงินไม่ทราบยี่ห้อสาเหตุน่าจะเป็นเพราะคู่กรณีหัวร้อน
ไม่พอใจที่เธอขับแซงเพราะก่อนรถจะถูกชนเนี่ย
คู่กรณีขับรถปาดหน้าแล้วก็เปิดกระจกลงมา
ยกมือเหมือนว่าทำอะไรสักอย่างทำอะไรบางอย่าง
แต่เธอก็ไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้ใส่ใจ
คิดว่าเขาโบกให้แซงไปก่อนเธอก็เลยขับออกเลนขวา
เพื่อแซงไปให้พ้นแต่พอแซงไปแล้ว
รถคันนั้นกลับพุ่งชนรถของเธอ
รถของเธอเสียหลักพลิกคว่ำนี่หมายเอาชีวิตเลยนะ
พยายามฆ่าเลยนะเธอบอกว่าวินาทีนั้น
เธอคิดเลยนะคะ ไม่รอดแน่ไม่น่าจะรอด
แต่เคราะห์ดีมากเธอไม่เป็นอะไรมากค่ะ
มีแค่บาดแผลฟกช้ำก็เท่านั้นบาดแผลเล็กน้อย
และเธอบอกว่าที่รอดมาได้คาดว่าน่าจะเป็นเพราะเข็มขัดนิรภัย
เรื่องนี้ที่เอามาโพสต์ไว้หนึ่งต้องการขอให้เป็นอุทาหรณ์
ขอขอความกรุณาใครที่อ่านโพสต์นี้แล้ว

ใครที่มีเหมาะแสหรือมีกล้องบันทึกภาพ
ขณะเกิดเหตุรบกวนติดต่อกลับมาที่เธอด้วยนะ

เพราะจุดนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่เจ้าของโพสต์
ชื่อจริงของเธอก็คือนางสาวจารุวัลอินสว่าง
ในเฟซบุ๊คของเธอเนี่ยเธอใช้ชื่อว่าลูกน้ำอิซูซุโรจนะ
คุณจารุวัลเจ้าของโพสต์เนี่ยอายุสามสิบสี่ปีนะคะ
เธอเล่าบอกว่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องราวโพสต์ลงในโซเชียล
เพื่ออยากให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์
แล้วก็ช่วยกันตามหาคนที่ขับรถชนแล้วหนีหน่อยนะคะ
รวมถึงใครที่มีเบาะแสโดยเฉพาะเป็นคลิป
โดยเฉพาะเป็นคลิปส่งมาให้เธอหน่อยได้ไหม
เฟซบุ๊คของเธอที่ชื่อว่าลูกน้ำอีซูซุโรจนะ
เธอเล่าให้ฟังต่อนะคะเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ

กะว่าจะกลับบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อน
โชคดีมากเลยนะวันนั้นลูกของเธอทั้งสามคน
ไม่ได้มีใครมาด้วยมิฉะนั้นแล้ว
ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเสียชีวิตนะคะ และในส่วนคู่กรณีครับเราเห็นเขามาหลังจากนั้น ไม่เห็นเลยค่ะพอหนูออกไปยืนคือมันไม่มีไม่มีใครแล้วอะค่ะไม่มีอะไร
คนที่เห็นเหตุการณ์หรือยังไงบ้างครับ ฝากบอกนะคะคู่กรณีนะคะที่ชนหนูอยากให้รู้ว่าหนูมีลูกสามคนรออยู่ที่บ้านนะคะ
มีครอบครัวมีคนที่รักอีกหลายชีวิต

ลูกหนูนะคะเพิ่งสามขวบห้าขวบสิบเดือน
ถ้าเขาขาดแม่ไปเขาลำบากมากที่สุดค่ะ
ก็อยากให้นึกถึงว่าถ้าเกิดเป็นครอบครัวของคุณนะคะ
คุณมีพ่อแม่พี่น้องมีสามีมีภรรยาที่รอคุณอยู่

การกระทำของคุณทำให้คนตายทั้งเป็น

ใช่ค่ะล่าสุดเธอบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือสภบางปะหัน
เพราะฉะนั้นตำรวจท้องที่ที่เกิดเหตุสภ.บางปะหัน
ท่านช่วยติดตามคดีที่เกิดขึ้นให้ด้วยนะคะ
ดูสภาพรถพังยับแบบนี้ค่ะ